ทางมาแล้วเราจอดเราชะลอเราหยุดเนี่ยกลัวไอ้คันหลัง
นี่แหละ มันจะมาชนเรา เกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์ครับ จริงค่ะ เออ นี่แหละฮะ คันคนคันน้ำเงินเนี่ยนะคนที่ขับเสื้อน้ำเงินเนี่ยเบรก ฮะ อืมอืม ฮะ
นี่วินมอไซค์ชนเข้าไปเลย เขาก็เห็นอยู่ว่าข้างหน้านะทางม้าลายแดงๆเนี่ยคนกำลังจะข้ามเลยนะ
โอ้แล้วก็ชนท้ายไป มันพอดีกันพอดีเลยฮะเสยท้ายเข้าไปล้มไม่เป็นท่าเลยคุณผู้ชมฮะ
คืออารมณ์นี้เข้าใจนะแต่เราเข้าใจในแบบรถเราขับรถเก๋งเนาะบางทีนะเจอไฟแดงหรือเจอทางม้าลายเราก็จะจอดจะชะลอใช่ไหม

เท้าก็เหยียบเบรกแหละแต่ตามองกระจกหลัง
จริงเพราะว่าระแวงไงแบบ เออกลัวมันจะตึ้มมา